ก็คือว่าคุณยายออกมาได้ช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงใกล้สงการพอดีค่ะ

พอคุณยายออกมาได้สักพักหนึ่งก็คือลบเราให้คุณแม่
พาไปเบิกตังค์ในธนาคารหน่อยเพราะว่าท่านไม่มีเงินออกมา
ท่านต้องการที่จะทำบุญในช่วงเทศกาลท่านเป็นคนชอบทำบุญนะคะ
แต่ว่ามันติดช่วงเทศกาลพอดีคุณแม่ก็เลยไม่ได้พาไปซะตอนนั้นเลย
ก็บอกว่าให้รอเทศกาลมันเสร็จก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วตอนนั้นที่ออกมาเนี่ยทำไมไปยืนร้องไห้อยู่อยู่ริมรั้วริมกำแพงอะไร
อะไรแบบนี้คุณตาคุณยายเขาได้บอกไหมฮะ

ก็คือว่าท่านไม่สามารถที่จะอยู่บ้านหลังนั้นได้แล้ว
ด้วยด้วยหลายสาเหตุอะค่ะคือท่าน รู้สึกอึดอัดใจรู้สึกหลายอย่างค่ะ
ท่านคงจะเหมือนท่านพูดไม่ประติดประต่อนะคะในช่วงแรกอะค่ะ
ว่าโอเคฉันต้องการที่จะออกมาเพื่อที่จะอยากจะมีอิสรภาพนะคะ
ใช้คำนี้เพราะว่าท่านท่านรู้สึกว่าท่านถูกกักขัง
แล้วคุณแม่คุณแม่ของคุณพัฒน์ได้ไปถามน้องสาวไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกับพ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ถามค่ะแค่แค่ตะโกนบอกว่าทำไมทำกับแม่แบบนี้
แล้วทางลูกสาวคนเล็กว่ายังไง
ไม่มีใครให้คำตอบออกมาจากบ้านนะคะ
คุณแม่ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ปล่อยแม่ออกมาอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวจะเอาเอาตำรวจมานะหนึ่งเก้าหนึ่งจะแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งมาช่วยแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แต่ก็มาอยู่บ้านลูกสาวคนโตค่ะ
ปัจจุบันก็มาอยู่กับลูกสาวคนโตนะคุณตาคุณยายนะ
ใช่ไหมแล้วก็หลานสาวนะฮะ
ทีนี้ทางฝั่งของบ้านลูกสาวคนเล็กเขาอยู่กับสามีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็ก็พอออกมาก็ค่อยไล่เรื่องราวกันไปใช่ไหมฮะจน
ส่วนคุณตาคุณยายรู้สึกว่าเหมือนกับมีอาการ มึนๆจำอะไรไม่ค่อยได้ใช่ไหม
แรกก็คือคุณยายนะเขาจะเล่าไม่ประติดประต่อ
แต่แต่ด้วยความที่เราอยู่ใกล้ชิดกันเราก็พยายามจะเอาคำมาเรียงกัน
แล้วแล้วคนนี้ก็คือว่ามันมีมันมีตัวยาอะไรอย่างเงี้ยที่ที่มันมันเขียนว่าทำไมต้องเป็นยาปรับอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แต่ผมเอาตรงนี้ก่อนว่าพอเอาเป็นว่าสรุปก็คือคุณตาคุณยายเนี่ยบอกว่า
พอไปอยู่บ้านลูกสาวคนเล็กก่อนที่จะออกมาได้เนี่ยนะ ค่ะ
มันเหมือนกับมีอาการมึนมึนเบอร์แล้วทรัพย์สินต่างที่มีอยู่เนี่ย

มูลค่าของของทรัพย์สินทั้งหมดนะคะ
ที่ดิน ที่ดินแล้วก็เงินในธนาคารค่ะ

นม อ่า โอ้แล้วแล้วยังไงฮะคือโอนโอนไปไปเป็นชื่อ
ใช่ค่ะเท่าที่เราพอเราไปเช็คดูก็คือว่าถูกโอน
ภายในวันเดียวกันทุกแปลงอะ ร้อยกว่าไร่เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ ทั้งชื่อคุณตาทั้งชื่อคุณยายโอนไปหมด
ใช่วันเดียวกันค่ะอ่าเงินน่ะเงิน
เงินก็คนละวันนะคะคนคนละวันแต่ว่าถูกปิดบัญชี
โอนแบบปิดบัญชีเลย ทั้งทั้งทั้งคู่เลยเหรอฮะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณตามีเงินเท่าไหร่จำได้ไหมครับ แต่นี่ตอนนั้นมีเงินอยู่สิบล้าน
สิบกว่าล้านสิบกว่าล้านครับคุณยายอะคุณยายมีสามล้าน
สามล้านใช่ค่ะคุณคุณตาคุณยายอาชีพอะไร
เกษตรกรเกษตรกร อ่าทีนี้มันก็เลยต้องมาต่อจิ๊กซอกันเรื่องที่ว่า
มันเกิดอะไรขึ้นกับทรัพย์สินตรงนั้นใช่ไหม ค่ะค่ะ
คุณตาคุณยายจำได้ไหมตอนวันที่ไปโอนที่ดินหรือว่าไปโอนเงินจากแบงค์
คุณยายจำได้ไหมคุณยายคุณยายแว่น ไม่ใช่ของฉันหรอก
อ่าคุณตาจำได้ไหมครับวันที่ไปโอนที่ดิน
วันที่ไปโอนเงินจากแบงค์อะไรพวกเนี้ย ผมไม่ได้ไปโอนนั่น
ไม่โอนไหนสักอย่าง เอา ที่เขาให้ไป นั่งบนรถนั่นไง
เขาให้โคยเขาไป เขาไปบอกว่าจะเบิกดอกเบี้ย
พาไปเบิกดอกเบี้ยค่ะ อ่าอันนี้วันวันแบงค์วันไปแบงค์ใช่ไหม
มันมันก็นานแล้วค่ะแล้วช่วงนั้นก็คือคุณตาก็ไม่ทราบว่าจะจำได้แม่นหรือเปล่า
เรื่องเรื่องเวลานะคะแต่ว่าก็คือเราได้สอบถามเรื่อยค่ะ
ว่าได้ไปเปล่าก็ไปไปค่ะไปไปเบิกนู่นบ้างไปเบิกนี่บ้าง
แต่ว่าหลักหลักก็คือว่าไปเบิกดอกเบี้ย แต่ว่าอ่าอันนี้เรื่องเรื่องเงินใช่ไหม
แต่ว่าเรื่องที่ดินเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ดินเขาบอกว่า
วันที่คุณตาคุณยายไปทำเรื่องโอนที่ดินให้กับลูกสาวก็ ก็ถามถ่ายแล้วก็สติสัมปชัญญะอะไร
ก็ดูพูดจารู้เรื่อง อันนี้ก็คือว่าช่วงนั้นนะคะ
มันเป็นช่วงที่แบ่งแยกที่ดินบ่อยนะคะช่วงช่วงที่ที่ดินถูกถูกโอนไปเป็นชื่อของลูกสาวคนเล็กอะค่ะ
มันคุณตาจะมีการแบ่งขายด้วยที่ว่าเงินหายสิบกว่าล้านนะคะ
ก็คือแบ่งขายแบ่งแยกพอคุณตาแบ่งขายก็เลยแบ่งแยกให้ให้ทางคุณแม่ด้วย
ก็คือแบ่งแยกกันเป็นหลายแปลง คุณตาก็เลยอาจจะช่วงนั้นอาจจะจะสับสนนะคะว่า
สรุปไปแบ่งแยกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าเอาเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยพอ
พอเราออกมาได้เราก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากทางสายใหม่ต้องรอดใช่ไหม ใช่ค่ะ
ทางทางคุณเอกพบอะค่ะ คุณคุณเอกพบตอนตอนที่ทางหลานสาวพาคุณตาคุณยายมาเนี่ย
สิ่งที่เขาต้องการขอความช่วยเหลือเลยคือคืออะไรที่เป็นจุดประสงค์เลย
คือจากข้อมูลที่มาพูดคุยผมก็ได้คุยกับตายายนะครับครับ
ตายายเองเนี่ยก็ก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เอ่อ
บอกว่า แกมีอาการเหมือนป่วยแต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้น
ก็เล่าเหตุการณ์ก็บอกว่าอยู่อยู่เนี่ยเหมือนที่ดินก็ถูกโอนไป
โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวนะครับเงินในธนาคารก็หายไป
โดยตัวเองไม่รู้ตัวทีนี้ตอนนั้นผมก็คิดเอ๊ะ
ตาตายายพูดแบบนี้เนี่ยเราต้องเราก็ต้องหาคำตอบให้เขาอะเนาะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็เลยประสานไปที่ท่านธนกิจนะครับ ครับ อ่า
ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีก็คุยกับท่านธนกิจว่าพี่พอดีมีเคสสองตายายเนี่ย
มาร้องขอความช่วยเหลือนะแต่ซึ่งเราไม่มีไม่มีความเชี่ยวชาญที่จะตรวจเรื่องพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ ก็เลยประสานท่านท่านก็บอกอ่างั้นเดี๋ยวเอามาเอ่อ
เขียนคำร้องที่ศูนย์ช่วยเหลือทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ก็ไปไปถึงปุ๊บเนี่ยท่านก็ประสานในเรื่องของเจ้าที่ตำรวจให้ก่อน อืม
จากนั้นเนี่ยท่านก็คิดว่าเอ๊ะ ถ้าตายายเนี่ยตอนนั้นเนี่ยตายายมีความเชื่อนะ
มีความเชื่อว่าตัวเองเนี่ยอาจจะถูกวางยาไหมอะไรยังไงนะครับ
ท่านก็เล่าให้ฟังแต่เราเรายังฟันทงไม่ได้
กว่าวิทยาศาสตร์จะเป็นคนตอบเรื่องนี้นะครับครับ
ท่านธนกิจท่านก็เลยประสานไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
ก็เอาให้ทั้งสองท่านเนี่ยไปตรวจที่นั่นจนกระทั่งผลก็ออกมานะครับ
ตรวจเส้นผมใช่ไหมพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตพักครู่เดียวได้ไหมพี่ ครับ
ได้ เดี๋ยวช่วงหน้าจะได้มาแบบว่ายาวๆเต็มๆเลยนะฮะคือเอาเป็นว่าโดยสรุปก็คือ
คุณตาคุณยายเนี่ย คิดว่าเอ๊ะตัวเองจะถูกวางยาทำให้ไปโอนที่โอนเงินอะไรพวก
เนี้ย ออกไปจากจากตัวเองไปให้กับลูกหรือเปล่าอ่า ครับ
แต่อีกมุมหนึ่งต้องให้ความเป็นธรรมอีกฝั่งเขาด้วยนะฮะเพราะว่าเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำนะฮะ
ครับอ่ามีการฟ้องร้องอะไรอะไรตรงนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าจะเอาให้ชัดเนี่ยนะ
ไอ้เรื่องโอน จะโดย รู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องอะไรยังไงเนี่ย
อันนี้ก็เรื่องหนึ่ง แต่ไอ้เรื่องที่ว่ามีสิ่งแปลกปลอมมีสารอะไรมียาอะไรในร่างกายคุณตาคุณยายหรือเปล่า
หลังจากที่ไปอยู่บ้านลูกสาวคนเล็กตั้งแต่ปีสองห้าหกสามแล้วออกมาเมื่อเมษายนสองห้าหกหก
ท่านธนกิจบอกคุณเอกพบมาอย่างนี้เอางี้ตรวจทางวิทยาศาสตร์ได้คือตรวจเส้นผม
แล้วผลออกมาแล้วด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ